คราวนี้เนี่ยเรามาดูทางฝั่งซุปตาชายหนุ่มบ้างดี กว่า ตัวพ่อกันบ้างว่า เอ๊ะมีใครกันบ้างนะที่ชื่นชอบการถ่ายรูปและถ่าย รูปสวยเริ่มกันที่ซุปตาหนุ่มคนแรกค่ะพี่เวีย ตัวพ่อดีกว่า เออ ค่ะ
แล้วยังถ่ายรูปสวยมาก ใช่สิเขาถ่ายแต่แฟนเขาอะ ใจเย็นๆไม่ต้องไม่ต้องโมโห เขาก็ถ่ายอย่างอื่นด้วยพี่แจ๊คเนี่ยหนุ่มคนนี้นะไอจีคุมโทนมากเวอร์คือการ
ที่เราทำไอจีแบบคุมโทนเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกถึงความละเมียดละไมใส่ใจในเรื่อง
แล้วก็เอ๊มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
สวยออกมาให้ดูกันเรื่อยสีภาพอารมณ์ที่พี่เวียสื่อสารออกมาแล้วดูแล้วรู้สึกเป็นยังไง
ดูอาร์ตดูอบอุ่นนะคะ
อาจจะด้วยโลเคชั่นที่แกชอบไปด้วยแหละก็ไม่ได้ถ่ายแต่เบลล่า
เขาก็ถ่ายเนี่ยภูเขาเอ่ยธรรมชาติเอ่ยท้องฟ้าเอ่ยพระอาทิตย์ต่าง

คือทุกอย่างถ่ายสวยหมดแต่ที่ถ่ายสวยสุดคือใคร
เบลล่านี่แหละต้องยกให้นางจริงนะคะ